อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บางปะกงฉะเชิงเทรานะคะ
เห็นรถจักรยานจอดอยู่ข้างทางชายคนหนึ่งเห็นแบบนี้ก็เลยคิดว่าเจ้าของลืมทิ้งไว้
ก็เลยเข็นไปฝากไว้ที่ร้านซ่อมรถก่อนประกาศตามหาคืนในโซเชียล
เจ้าของเห็นเลยบอกว่าอ้าวคันนี้ถูกขโมยไปค่ะ
ที่ร้านศิลปะชัยการช่างนะคะตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
มีชายคนหนึ่งเข็นรถจักรยานสภาพใหม่พร้อมมือถือปิ่นโต
แล้วก็ชุดพนักงานรักษาความปลอดภัยของนายสมยศบุญราศี

ซึ่งก็นำมาฝากไว้ตั้งแต่เวลา สามทุ่มของวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
โดยก็มีการลงประกาศตามหาเจ้าของผ่านทางเพจนะคะ
คนข่าวบางเพจนี้ชื่อว่าคนข่าวบางประกง
นานก็มีคนเข้ามาติดต่อขอรับรถจักรยานคันนี้
แล้วก็มีการแจ้งความรถจักรยานหายไว้ที่สถานีตำรวจภูทรบางปะกงค่ะ
โดยนางจำเนียนป้องทองหลางอายุ สี่สิบหก ปีเป็นผู้มาขอรับรถจักรยาน
นางจำเนียรบอกว่าเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ย
นายสมยศได้ปั่นรถจักรยานที่เพิ่งได้เป็นของขวัญปีใหม่จากทางบริษัทที่เฝ้ายาม
จอดไว้บริเวณถนนสิริโสธรขาเข้าบางประกง
ใกล้กับสี่แยกไฟแดงท่าสะอ้าน แล้วก็เดินข้ามมาเดินข้ามฝั่งมาทานข้าว
เมื่อเดินกลับไปเนี่ยพบว่าจักรยานหายไปค่ะ
ก็เลยพยายามเดินหาแต่ไม่พบเลยไปแจ้งความไว้
ต่อมาหลานสาวเห็นจักรยานที่โพสต์ตามหาเจ้าของจึงมาขอรับคืน
โดยเชื่อว่าชายคนที่เข็นจักรยานมาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจขโมยค่ะ
แต่เห็นว่าจักรยานจอดอยู่แล้วก็ไม่มีเจ้าของ
เข็นมาฝากไว้ที่ร้านดังกล่าว
เป็นความปรารถนาดีของชายที่เห็น จักรยานจอดอยู่นะคะ
ไม่ได้ตั้งใจขโมยแต่ก็อะตามหากันไป
จบด้วยดีรับปีใหม่นะคะ